ค่ะคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีกัน
กลับต่างจังหวัดมาไม่บอกภรรยากะว่าจะกลับไป
ภรรยาอยู่กับผู้ชายอีกคนนึงโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะทะเลาะกันเลย
มีปากเสียงกันใหญ่โตแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
มีคนวิ่งออกมานอกบ้านแล้วบ้านก็ไฟไหม้
บาดเจ็บกันทั้งคู่ทั้งสามีทั้งภรรยาเลยนะคะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ปูนชั้นเดียวแล้วก็ไฟลุกไหม้อยู่ข้างในนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมรถน้ำเครืออุตสาหกรรมสหพัฒน์และอบตนนทรี
ก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำไม่ให้ไฟลามไปยังบ้านข้างเคียง
เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นลักษณะบ้านแฝดอยู่ติดกันเป็นแถวยาวค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บสองคนนะคะ
เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปี ถูกไฟลวกตามตัว แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงอายุ สี่สิบห้า ปีเหมือนกัน
มีบาดแผลที่มุมปากด้านบนแล้วก็ปวดตามร่างกายค่ะกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงสองคนนี้
สามีภรรยาเนี่ยทะเลาะกันในบ้านค่ะ
จากนั้นทั้งคู่ก็วิ่งไล่กันออกมาจากในบ้าน
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงไม่รู้ชื่อ

ต่อมาฝ่ายชายฝ่ายสามีค่ะตะโกนลั่นเลยบอกว่า
ตายเป็นตายกูยอมติดคุก
พูดแบบนี้แล้วหลังจากนั้นไม่นาน
ควันไฟก็พวยพุ่งออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย

แจ้งมาเลยกูไม่กลัวกูรออยู่นี่อะไรแบบนี้
ผัวเขากลางโวยวาย

ถึงได้พาลูกออกมากลัวสำลักควัน
เราทะเลาะกันก่อนแล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็ฟันกัน เสียงโคมคาม
แล้วผู้หญิงผู้หญิงออกวิ่งหนีใช่ไหม ค่ะ วิ่งหนี
แต่วิ่งวิ่งกันมาล้มลุกคุกคานอยู่ตรงนี้
ฟัดกันอยู่ตรงนี้พักหนึ่งเนี่ยแหละโต๊ะหนูล้มเนี่ย
แสดงฟัดกันอยู่ตรงนี้ถึงได้มีแผงสองฝ่าย
ก็คาดการณ์เบื้องต้นนะคะว่าสาเหตุเนี่ย

ก็เลยบันดาลโทษะลั่นวาจาออกมาว่า

แล้วก็อาจจะเป็นคนจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
แต่ก็ยังเป็นคำบอกเล่าของคนอื่นนะฮะ

ต้องรอฟังผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อน